พาคุณผู้ชมไปดูต่อที่เยอรมนีครับ
เป็นนวัตกรรมในการก่อสร้างรูปแบบใหม่มาใช้
ลดเวลาลดแรงงานแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ซึ่งไทยเองก็มีการนำมาใช้อย่างกว้างขวางตอนนี้เหมือนกันครับ
ติดตามจากรายงานของคุณจดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ
เป็นหนึ่งในนวัตกรรมก่อสร้างที่อยู่อาศัย
ที่ช่วยลดขยะก่อสร้างหน้างาน
สามารถควบคุมระยะเวลาในการก่อสร้างได้
เพราะสามารถนำไปประกอบติดตั้งได้ที่หน้าไซต์งาน
การผลิตคอนกรีตสำเร็จรูปนี้
ส่วนใหญ่ใช้เครื่องจักรทำงานแบบอัตโนมัติ

การวัดขนาดแผ่นคอนกรีตหรือการเทปูน
จึงช่วยลดการใช้แรงงาน
ที่ประเทศเยอรมนีแห่งนี้
มีพนักงานเพียง ยี่สิบสาม คน
แต่สามารถผลิตผนังคอนกรีตได้ สองร้อย ตารางเมตรต่อชั่วโมง
และยังเป็นโรงงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
นำน้ำทิ้งและเศษคอนกรีตจากการทำงาน
กลับมาใช้ในกระบวนการผลิตอีกครั้ง
ทำให้ลดการสูญเสียวัสดุได้ถึงร้อยละ
นวัตกรรมการผลิตชิ้นส่วนคอนกรีตสำเร็จรูปนี้

แต่มีต้นทุนต่ำกว่าเพราะก่อสร้างผนังคอนกรีต
ต่างจากที่เยอรมนีซึ่งเป็นเมืองหนาว
จึงต้องก่อสร้างผนังคอนกรีตสองชั้น
โรงงานนี้เองเนี่ยจะไม่มีมลภาวะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียง เรื่องของฝุ่น และก็เรื่องของน้ำเสียครับ
แล้วก็วัสดุอุปกรณ์นะครับนะฮะอย่างเช่นคอนกรีตนะฮะ
ที่เสียในขั้นตอนการผลิตใดก็ตามเนี่ย
คิดเป็นร้อยละเก้าสิบเอ็ดของโครงการทั้งหมด
และมีกำลังการผลิตบ้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ยูนิตต่อเดือน
หากนำบ้านที่สร้างเสร็จแล้วมาเรียงต่อกัน
จะมีความยาวเท่ากับระยะทางจากกรุงเทพมหานครไปจนถึงนครสวรรค์
อกจากนี้ยังมีผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ในไทยอีกหลายรายที่ใช้นวัตกรรมนี้
เนื่องจากบ้านที่ก่อสร้างด้วยระบบนี้มีข้อดีหลายประการ
เมื่อเทียบกับการก่อสร้างแบบเดิม
ด้านความแข็งแรงทนทานสามารถต้านแรงลมและแผ่นดินไหวได้
เก็บเสียงได้ดีกว่าใช้ผนังรับน้ำหนักจึงไม่มีเสาหรือคาน
ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นและสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ลงตัว